ท่านผู้ชมครับตามกันต่อหน่อย
เหตุการณ์นี้สะเทือนใจหลายคนนะฮะ
ในเชิดศรีจูมนะอายุห้าสิบสามปีเพิ่งถูกจับได้
เคยก่อเหตุข่มขืนแล้วก็ฆ่าหญิงสาวเอาไว้สองคน
ที่เพชรชบุรีหนีคดีไปสิบห้าปี

ระหว่างทางนี่ก่อเหตุอีกเยอะแยะไปหมด
เมื่อวานพาไปทำแผนเนี่ยท่านเห็นบรรยากาศไปแล้วค่ะ

คุณพ่อของ หนึ่งในเหยื่อนะถือรูปลูกสาวมารอเลย หนึ่งในเหยื่อ
ชาวโบ้งชาวบ้านญาติพี่น้องรอมาสิบห้าปี

ผู้ต้องหาที่ก่อคดีฆ่าเด็กหญิงจูนวัยสิบสามปี
แล้วก็ข่มขืนแล้วก็ฆ่าน้องแนนวัยสิบหกปี

เป็นชาวอำเภอเขาย้อยเพชรชบุรีตั้งแต่ปีสองห้า
คือหลอกเขาว่าน้ำมันหมดนะ

โทรไปตามบอกมาช่วยหน่อยพาไปซื้อน้ำมันหน่อย
สุดท้ายเนี่ยก่อเหตุนะฮะ

หนีไปอยู่ที่จันทบุรีนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ญาติพี่น้องเขามารอกันเลยนะฮะ

นี่ถึงขั้นแบบปิดรถตู้

คุมตัวผู้ต้องหากลับไปจนได้นะครับ
วันนี้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราไปที่
บ้านของน้องจูน นะน้องจูนอายุสิบสามปีที่สิบห้าปีก่อนถูกในเชิดเนี่ย
ข่มขืนแล้วน้องไม่ยอมก็เลยบีบคอน้องจนเสียชีวิต
บ้านอยู่ที่เขาย้อยเพชรชบุรีนะฮะได้เจอกับคุณพ่อของน้องนะ
คุณพ่อชื่อวัญชัย คุณพ่อบอกว่าตั้งแต่วันที่ลูกสาวถูกฆ่าจนเสียชีวิตเนี่ย
คือเจอศพวันรุ่งขึ้นนะ แต่น้องแนนเนี่ยในเชิดบอกเอาศพไปทิ้งถึงนู่นราชบุรี
ทุกวันนี้ยังหาศพไม่เจอนะน้องแนน ยังไม่รู้เลยว่าศพน้องถูกทิ้งอยู่ตรงไหน
นี่คุณพ่อบอกทุกวันนี้ก็เหลือแค่รูปเนี่ยฮะจุดทูบหนึ่งดอกต่อหน้ารูปของลูกสาวทุกวัน
ขอให้จับคนร้ายให้ได้เพื่อให้มาชดใช้กรรม ไปไหนทำอะไรเรียกชื่อน้องจูนลูกสาวตลอด
พ่อบอกว่าตอนที่รู้ข่าวว่าตำรวจจับตัวคนร้ายได้แล้วเนี่ยตอนนั้นเนี่ยช่วงดึกแล้วดีใจมากถึงขั้น
ไปโรงพักเลยเพื่อไปดูหน้าคนร้ายนะแต่เสียดายมากที่วันนั้นเข้าไม่ถึงตัวด้วยตอนไปทำแผน
เอารูปน้องจูนไปด้วยตอนไปทำแผนเพราะว่าแค้นมาสิบห้าปีนะต้องการจะเอารูปของน้องจูน
หรือแม้แต่รูปของน้องแนนเนี่ย แล้วก็รูปของในเชิดเนี่ยคือพ่อบอกเอาติดรถไว้ตลอด
หมายจับในเชิดเนี่ยเอาติดรถไว้ตลอด กะว่าเห็นที่ไหนเจอที่ไหนก็คือตรงนั้นเลย
ใช่แล้ววันนั้นถือรูปลูกสาวไปด้วยเนี่ยอยากจะให้ในเชิดดูแล้วอยากจะถามว่าจำได้ไหม
ว่าเคยทำอะไรกับเด็กผู้หญิงคนนี้ไว้ ค่ะ เขาต้องมาตายตอนอายุ
เมื่อวานพอกลับถึงบ้านเนี่ยหลังจากไปทำแผนเนี่ยที่คุณพ่อบอกนี่ฮะคุณพ่อพ่อน้องจูนนะ
น้องจูนอายุสิบสามคุณพ่อบอกกลับมาถึงบ้านเนี่ยกลิ่นทูบนี่คลุ้งไปหมด
แต่ไม่มีใครจุดทูบนะ ก็เลยคิดว่าจูนลูกสาวเนี่ยคงจะรับรู้แล้ว
คุณพ่อบอกว่ายังรู้สึกว่าลูกสาวยังอยู่ข้างตลอดไม่ได้ไปไหน
ก่อนจะจับในเชิดได้สักสองสามสัปดาห์ จูนยังมาเข้าฝันในฝันเนี่ยมีจูนแล้วมีแนนด้วยนะ
แนนที่ยังหาศพไม่เจอ มียายแก่ๆอีกคนนึงมายืนอยู่ปลายเท้าพ่อไม่พูดอะไรแต่ท่าทางทุกคนเหมือนกับดีใจอะไรบางอย่าง
มิถุนายนนี้จะครบรอบวันที่น้องจูนถูกในเชิดทำร้ายจนเสียชีวิต
พ่อบอกเดี๋ยวจะทำบุญใหญ่จะเลี้ยงพระที่วัดที่เก็บอัฐิลูกสาวเอาไว้
แล้วจะแก้บนที่จับคนร้ายได้นะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยตะเวนบนตามวัดต่างให้จับคนร้ายได้
และจะให้อภัยก็ต่อเมื่อสารตัดสินคดีเป็นถึงที่สิ้นสุด
แล้วผู้ก่อเหตุมากราบขอเข้ามารูปของลูกสาวเท่านั้น
เมื่อวานเขาก็บอกว่าหนูหมดเวรหมดกรรมไปแล้วนะไปผุดไปเกิดนะผัดจับคนร้ายได้แล้วนะสิบห้าปี

ได้แล้วแล้วเมื่อเช้าผมก็ไปทำบุญให้
ใช่ ไม่เคยทิ้ง

ใช่ เมื่อวานขนาดผมวิ่งไปไปท่ามันเขายังล็อกผม

ข่าวว่าแต่จริงผมแล้วเองก็ผมก็จะไม่ทำร้าย
ผมอยากจะถามแล้วจะบอกว่าจำคนนี้ได้ไหมเด็กคนนี้ได้ไหม

ใช่ไหมผมก็บอก

แต่เดี๋ยวไม่เป็นไรวันศาลเนี่ยผมจะไปถาม

มันก็ยังเดือดอยู่นะเพราะมันตั้งสิบห้าปีแล้วอะ
คุณย่ารู้สึกยังไงครับ เขาจับได้แล้ว เออ
รู้สึกว่าอยากจะให้ฆ่าตามไปเลยเนี่ยใจเนี่ย
บอกแล้วว่าเมื่อไหร่เขาตัดสินเอากูไปทีว่างั้น

หมาเตะเลยแหละจริง

เครื่องมากโถเด็กก็ยังน้อยอยู่อะ

เงินก็เอาไปให้ มากินอยู่เนี่ย
คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่
ไปที่เขาย้อยเพชรบุรีเนี่ยวันนี้ไปที่จุดเกิดเหตุนะฮะ
เมื่อสิบห้าปีก่อนจุดที่ในเชิดเนี่ย
อุบายว่ารถน้ำมันหมดแล้วโทรไป
ไปบอกน้องจูนบอกให้มาหน่อยจะจ้างหกร้อยบาทให้พาไปซื้อน้ำมัน
น้องจูนหรือว่าเด็กหญิงจูนวัยสิบสามปีก็ชวนพี่แนนวัยสิบหกปี
ซึ่งตอนนั้นตั้งท้องอยู่สี่เดือนไปด้วยกัน

จุดที่ในเชิดบอกจอดรถเนี่ยน้ำมันหมดอยู่ริมถนนเพชรเกษมขาขึ้นกรุงเทพ
ใกล้แยกทางเข้าตะบลหนองชุมพลที่เขาย้อย
แล้วอีกจุดหนึ่งเป็นจุดป่าละเมาะริมห้วยหมู่หนึ่ง
ที่ในเชิดเนี่ยตอนนั้นหลอกบอกให้น้องจูนไปกันแค่สองคนก็พอ
ช่วยให้แนนเนี่ยเฝ้ารถของเขาไว้หน่อย

แล้วพยายามจะข่มขืนน้องจูนตรงนี้แต่น้องจูนขัดขืน
เลยใช้มือบีบคอเขาจนเสียชีวิตแล้วทิ้งศพไว้ที่หนองน้ำ

แต่ในเชิดตอนนั้นย้อนกลับไปหาแนนนะฮะที่รออยู่ที่จุดแรก
แล้วก็หลอกแนนว่าให้ขึ้นรถมาด้วยกันนะรถบรรทุกพ่วงอะไรของเขาอะ
เดี๋ยวจูนรออยู่ สุดท้ายเนี่ยข่มขืนแนนเข้าบนรถ
แล้วบีบคอเขาเสียชีวิตแล้วเอาศพไปทิ้งที่ราชบุรี
คือในเชิดบอกจำจุดไม่ได้รู้แค่ว่าเป็นป่าละเมาะ
ริมทางรถไฟในเขตตำบลวันดาวอำเภอปากท่อรัชบุรี
ค่ะณวันนี้นะสิบห้าปีที่เจอตัวเนี่ยบอกจำจุดไม่ได้
แต่ตั้งแต่วันนั้นยังไม่มีใครเจอศพแนนเลย
ใช่ค่ะทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่เลยค่ะ
เผื่อจะเจอเบาะแสหรือเจออะไรบ้าง ครับ
ไปที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีที่ในเชิดบอกว่า
จำได้ว่ามาทิ้งไว้แถวนี้แหละ อืม
คือจริงตรงนี้ก็เป็นภูมิลำเนาบ้านเกิดน้องแนนด้วยนะคะ
ครับตอนแรกทีมข่าวไปวัดห้วยยางโทนก่อนไปเจอ
เลยตัดสินใจมาบวชดีกว่า จะได้อุทิศบุญกุศลให้กับลูกสาว ขอให้เจอร่างลูกสาว ทีนี้พอหลวงพ่อโสพลรู้ว่าจับคนร้ายได้แล้ว แล้วก็ยอมสารภาพว่าฆ่าลูกเนี่ย อืม
หลวงพ่อโสพลบอกว่าถึงจะไม่ใช่ความหวังเกือบสิบห้าปีที่คิดมาตลอดว่าลูกยังมีชีวิตอยู่

ที่ผ่านมาเนี่ยนะครอบครัวตามหาลูกตลอดไม่เคยหยุดเลย
จะดูดวงจะอะไรยังไงก็ทำทุกอย่าง
ตอนนี้อยากหากระดูกลูกให้เจอเพื่อมาทำพิธี

เพราะเขาบอกว่าสัมผัสได้ว่ามีอะไรแปลกๆอยู่ใกล้ๆตัวด้วย อยากจะอุทิศส่วนกุศลให้เขาด้วย เขาจะได้สบายสบายขึ้นนะเพราะว่าเขาลำบากก็อยากเขาสบายอยากเขาสบายอะเรื่องคดีความนี้ก็แล้วแต่ตามตามกฎหมายก็แล้วกัน
เราก็ไม่ได้ทำอะไรได้ ครับแล้วแต่กฎหมายจะลงโทษเขามันก็แปลกๆอยู่เหมือนกันล่ะมันได้สัมผัสเธอว่าเหมือนกับมีอะไรมาก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ข้างๆเราอย่างเงี้ย
คือทีมข่าวเราเนี่ยหลังจากที่ได้คุยกับหลวงพ่อโสพลนะคะ

ขอให้รับผลกรรมที่ตัวเองทำเอาไว้ก็แล้วกัน
แล้วก็ไปที่บ้านน้องแนนได้คุยกับน้องสาวของน้องแนนค่ะ
เขาพาไปดูเตียงนอนของน้องแนนเมื่อสิบห้าปีก่อน
ที่เคยอยู่ด้วยกันสามคนพี่น้อง
น้องแนนตัวเธอก็คือน้องนุ่นแล้วก็น้องนิ้ง
เสื้อผ้าเข้าของเครื่องใช้ในครอบครัว
ก็ทยอยไปบริจาคบ้างทิ้งบ้างนะคะ

และแค้นใจที่คนร้ายทำกับพี่สาวของเธอนะคะ

เพราะไม่เคยคิดว่าพี่ตายแล้ว
เธอบอกว่าพี่เคยมาเข้าฝันด้วย

ก็คิดว่าพี่คงได้ไปอยู่ในที่ที่สบายแล้ว
ทีนี้เรื่องของกระดูกหรือว่าจุดทิ้งศพ
เธอบอกว่าไม่รู้จริงว่าจะได้เจอไหม
เพราะว่าในเชิดเองคนที่เกาะเหตุยังจำไม่ได้เลย
จับได้แล้วเราก็แบบว่าอุ๊ยดีใจว่าจับได้แล้ว

เราก็ได้แต่ถามในใจว่ามันต้องบอกแน่เลยว่าพี่สาวเราอยู่ไหนอะไรอย่างนี้

ก็เลยก็เลยคิดว่าอ๋อเดี๋ยวมันต้องสารภาพว่ามันเอาพี่สาวเราไปขาย
อย่างที่มันพูดครั้งแรกว่ามันเอาไปขาย
ค่ะก็ทำใจแล้วก็คือมาที่วัดมาหาพ่อ
พอพ่อพูดว่าขอให้เกิดมาเป็นลูกกันอีกนะ
หนูเอกใจแล้วเอ๊ะทำไมผู้ว่าพูดแบบนั้น
กวดน้ำไปให้เพื่อให้เขากลับมา
แต่สุดท้ายแล้วเขาก็กลับมาแต่ชื่อจริงแม้แต่กระดูกก็ไม่เห็น
น้องนุ่นกับน้องนิ้งเนี่ยค่ะพาทีมข่าวเลยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวหนูพาไป
ไปดูจุดที่เชิดบอกว่าทิ้งศพพี่หนู
เขาบอกว่าเป็นป่าละเมาะริมทางรถไฟในเขตตำบลวันดาวอำเภอปากท่อ
จุดทูบเลยค่ะบอกว่าพี่แนนถ้าพี่แนนยังอยู่นะหรือว่ายังไงก็ตาม
ขอให้พี่แนนช่วยมาบอกหน่อยว่าพี่แนนอยู่ตรงไหนจะได้พากลับบ้าน
เขาบอกว่าพอไปถึงนะมีน้องนุ่นมีน้องนิ้งแล้วคุณบอมผู้สื่อข่าวเราเขาบอก
ขนลุก ขนลุก ขนลุกเลยเหรอ ขนขาหนู ลุกเลยอะ แบบอารมณ์เออตรงนี้ก็ลุก เนี่ยดูดิ ขนขาหนูลุกเลยตรงเนี้ย เนี่ยพี่ดูดิเนี่ย แล้วพี่ดู รู้สึกอะไรไหม เป็นเองนะ ดูขนดิ
พี่แนนถ้าวิญญาณพี่ร่องลอยอยู่ตรงนี้หรือแถวนี้
ขอให้พี่รับรู้ให้มาดนจิตดนใจบอกพวกหนูด้วยเถิด
อยู่ตรงไหนพวกหนูจะได้มารับวิญญาณพี่กลับบ้าน

ขอให้ดนจิตดนใจมาเข้าฝันบอกก็ยังดี
หรือว่ามาทำอะไรให้เราได้รู้ก็ได้

กลับบ้านกับเรานะพี่หนูรออยู่พ่อก็รออยู่
ก็ตอนนี้มีการประสานหมอปลาแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ
ที่จะมาให้ช่วยค้นหากระดูกของน้องแนน
หมอปลาก็ตอบรับแล้วบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงมาช่วยดู
หมอปลาก็อยู่ใกล้อยู่แล้วแถวเพชรบุรีนะฮะ
ท่านผู้ชมครับการปิดคดีจับในเชิดเนี่ยนะต้องย้อนไปนู่น
ในเชิดเนี่ยหนีไปนู่นฮะสิบห้าปีเนี่ยล่าสุดไปอยู่ที่จันทบุรีนะครับ
สพบ้านแปลงที่อำเภอโป่งน้ำร้อนเนี่ยจับในเชิดได้
คือร้อยตำรวจเอกสมพงศ์บุญไทยเป็นรองสารวัตรสอบสวน
บอกว่าที่จับในเชิดได้เนี่ยก็คือยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
มีคนมาแจ้งความข้อหาทำร้ายร่างกาย
ตอนนั้นคนก่อเหตุที่คนเข้ามาแจ้งความเนี่ยบอกว่าชื่อในนิด
นี่นะฮะก็เรียกตัวให้มาพบพนักงานสอบสวนสพบ้านแปลง
เรียกตั้งหลายครั้งยังไงก็ไม่มา
จนชุดสืบสวนต้องไปเอาตัวมาที่โรงพัก
เอามาสอบสวนตอนแรกก็บิดเบือนไม่ยอมเปิดว่าชื่อจริงชื่ออะไรยังไง
โยกโยจนแบบรู้สึกมีพิรุษบอกไม่มีบัตรนู่นนี่
ใบขับขี่บอกชื่อคนนึงนิดเป็นชาวพิจิตร
แต่ดูแล้วสืบไปสืบมาเฮ้ยมันไม่ใช่นี่
ขับขี่ดูมันแบบเหมือนแบบอะไรยังไงก็ไม่รู้
ค่ะ ทำปลอมมาหรือเปล่าก็ไม่รู้
หน้าดูไม่ออกเลยว่าเป็นหน้าใครมันเก่ามาก
เนี่ยไล่ไปไล่มาสืบค้นไปมาจนที่แท้แล้วเขาคือในเชิด
เชิดศรีจูมเป็นผู้ต้องหาที่ก่อคดีสะเทือนขวัญเอาไว้แล้วหนีมาตั้งนาน
ก็เลยวางแผนไปจับกลุ่มเมื่อสามมิถุนายนหลังจากเมื่อยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมเนี่ย
มีคนมาแจ้งความเอาไว้ก่อน ในเชิดเนี่ยมีนายจ้างนะฮะตอนนั้นมีนายจ้างนะ
ชื่อในชิ้นชาวเขาดินเขาบอกว่าในเชิดเนี่ยมาทำงานกับเขาได้เดือนกว่า
บอกว่าชื่อนิดมาทำงานรับจ้างนะเท่าที่เห็นก็ดูเป็นคนที่ตั้งใจทำงานดี
ขยันอดทนสู้งานนะก่อนหน้านี้เขาก็ทำงานอยู่แถวพื้นที่เนี่ยที่จันทบุรีนี่แหละ
ไม่มีพิรุษไม่มีพฤติกรรมอะไรว่าจะเป็นผู้ต้องหาคดีข่มขืนฆ่าคนตายมาก่อนเลย
ในพื้นที่ที่นายจ้างเขาทำงานกันอยู่เนี่ยเข้ามาขโมยไก่จนหมดเล้าหรือเปล่า
ก็เลยเอาไม้ไปไล่ตีเขา เขาก็ไปแจ้งความข้อหาทำร้ายร่างกาย
พอสืบสอบประวัติเนี่ยโอ้โหวกวนสุดท้ายถึงสืบทราบว่า
เอ้าเคยก่อคดีโหดเยี่ยมโหดร้ายมา

สิบห้าปีนี่ไม่นับคดีอื่นอื่นที่ไปก่อเหตุเอาไว้ด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะมีคดีข่มขืนเบี้ยบ้ารายทานในหลายพื้นที่อีก